คุณผู้ชมเราให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มอีกนิดนึง
เพราะว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลย
เด็กผู้หญิงวัยสามขวบที่ถูกพ่อกับแม่ทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยค่ะ
คือล่าสุดที่เราอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มก็คือ
เราได้คุยกับพ่อและแม่ของเด็ก
ที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา

เขาปฏิเสธทั้งคู่และเขาโยนกันไปโยนกันมา
คุณผู้ชมลองฟังดูเมื่อช่วงหัวค่ำ

พ่อเด็กบอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายลูกสาวเลย อืม
ผมเป็นพ่อแท้จะตีลูกสาวได้ยังไง
ก่อนที่จะพาลูกสาวไปโรงพยาบาลแล้วก็เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
ภรรยาก็คือแม่เด็กอะนะ
อุ้มลูกสาวพร้อมกับลูกชาย มาเคาะประตูห้อง
มาหาเขาที่บ้านตอนตีหนึ่ง
พ่อบอกว่าโอ้โหภาพที่เห็นก็คือลูกสาวโดนทำร้ายร่างกาย
หน้าตาฟกช้ำเลยเลยตัดสินใจพาไปส่งโรงพยาบาล
ยอมรับว่าสงสารลูกมาก
ผมไม่รู้จริงว่าลูกสาวถูกใครทำร้ายร่างกาย

พ่อบอกแบบนี้นะคะและพ่อบอกต่อแบบนี้คุณผู้ชม

พ่อบอกว่า ก็แม่เด็กอะแหละ ออกจากบ้านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แล้วเวลาทะเลาะกันทีไรแม่เด็กก็เอาเด็กทั้งสองคนไปอยู่ด้วย

เพราะไม่ยอมบอกอะไรเลยปากแข็งไม่ยอมบอกว่าไปอยู่ที่ไหน

แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคบหาดูใจกับภรรยาคนนี้มาแปดปีแล้ว
อดีตก็ยอมรับว่าเคยทำร้ายร่างกายภรรยา
แต่ปัจจุบันออกจากเรือนจำมาทะเลาะก็แค่มีปากเสียงกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายลูกสาววัยสามขวบ
นี่ค่ะ ทีนี้มันมีประเด็นที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่จำได้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่ารักลูกไม่เท่ากันรักลูกชายมากกว่าที่เป็นลูกคนโตวัยเจ็ดขวบ
ไม่รักลูกสาวไม่ชอบเด็กผู้หญิงก็เลยทำร้ายร่างกายเฉพาะลูกสาว
พ่อบอกว่าขอชี้แจงประเด็นนี้หน่อย ผมรักลูกเท่ากัน
ถ้าจะตีก็ควรจะตีลูกชายคนโตมากกว่าลูกสาวหรือเปล่า
เขาตอบแบบนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุยอมรับว่าเครียดมากเลย
เพราะว่าผมไม่ได้ทำจริงจริง ลูกสาวผมผมก็ต้องรักสิ
ผมจะไปทำร้ายร่างกายลูกสาวแท้ของผมได้ยังไง
แต่ก็ยอมรับว่าเสพยาเสพติดแต่นานๆเสพทีก่อนหน้านี้มีคดีชิงทรัพย์
ซึ่งในส่วนความสัมพันธ์ระหว่างผมกับภรรยาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
ผมอะขอยืนยันว่าผมเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว
ไม่ทำร้าย เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ แล้วใครเป็นคนทำร้ายอะพี่ ผมยืนยันว่าผม เขาออกไปข้างนอกแฟนผมออกไปข้างนอก แล้วกลับมาเห็นสภาพลูก น่าจะเกี่ยวแล้ว ค่ะ ก็คือเบื้องต้นเราคาดว่าแฟนเขาเป็นคนทำหรือว่าใครเป็นคนทำอะพี่

แล้วเราทำร้ายแฟนเราบ่อยไหมพี่ ไม่

เมื่อก่อนนานแล้ว อ๋อ เราคบหาดูใจเขามากี่ปีแล้วพี่ เกือบสิบปีแล้ว
ค่ะพี่แล้วเบื้องต้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่าเรารักลูกไม่เท่ากันเหรอ ไม่รักเท่ากันนะพี่ถ้าผมตีตีทั้งคู่ดีกว่าไหม
ถ้าผมตีอย่างนั้นนะผมว่าเขาโตจะเหลือหรอพี่
จริงไหมพี่ลูกแต่นี่ลูกสาวนะพี่
ผมพ่อแท้พี่ใครจะตีกันนะพี่จริงไหมพี่
นี่นะคะคำให้การของพ่อเด็กนะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะพูดยังไงก็ได้กับตำรวจกับนักข่าว
ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมานะคะ
สรุปก็คือพ่อเด็กอ้างว่าแม่เด็กทะเลาะกันกับเขา
หอบลูกสองคนออกไปจากบ้านไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน
วันที่มีภาพว่าพาเด็กไปโรงพยาบาล
ก็คือแม่เด็กอุ้มลูกสองคนมาที่บ้านมาเคาะประตูหน้าบ้าน
แล้วพ่อก็เปิดประตูออกไปอ้าวลูกสาวบาดเจ็บ
แผลเต็มตัวเลยก็พาไปโรงพยาบาล

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่ห้องเช่าของพ่อนะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงผัวเมียคู่นี้
ทะเลาะตบตีกันประจำเลยแต่ไม่มีใครไปยุ่ง
พอรู้ข่าวจากตำรวจว่าตำรวจมาจับ
ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายลูกสาวแท้
เพื่อนบ้านบอกตกใจมากจริง

แต่เราไม่รู้ว่าเด็กแล้วก็ถามว่าเด็กหายไปไหน
เรื่องว่าเด็กหายไปไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้ยังไงว่าเด็กหาย

แล้วก็แล้วคดีตีเด็กไหมแล้วเด็กอยู่ไหน
เด็กเป็นอะไรมากไหมเขาถามเหมือนแค่นี้
เออแต่เขาก็บอกว่าอยู่ห้องข้างห้องแน่นอนต้องได้ตีเด็กบ่อยได้ยินเสียง

คุณผู้ชมคะมาฟังต่อค่ะในส่วนของแม่เด็กนะคะ
แม่เด็กก็ปฏิเสธเหมือนกัน
แม่เด็กบอกว่าไม่เคยเลยไม่เคยตีลูกสาวเลย
ไม่เคยทำร้ายร่างกายลูกมาก่อนเลยไม่เคยทำลูกเลย

แต่แม่บอกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกัน
แต่เหตุการณ์นี้ที่ลูกสาวบาดเจ็บแม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ทำ
แล้วถามว่าแล้วตัวเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายบ้าง
เพราะว่าสามีกล่าวหาว่าเธอไม่ช่วยเหลืออะไรเลย
ส่วนเรื่องของการทำร้ายลูกเนี่ยเธอบอกว่า
เธอ ปฏิเสธก่อนหน้านี้คือช่วยปกปิดแทนตัวสามี
ครับ แต่จริงแล้วเหมือนกับว่าตัวสามีเนี่ยอยากจะทำร้ายร่างกายเธอเหมือนกัน
ทำร้ายไม่ได้ก็ไปทำร้ายลูกแทน
เธอเคยห้ามแล้วว่าอย่าทำร้ายลูกแต่ไม่เป็นผล
ถามว่าอาวุธที่ใช้คืออะไรเธอก็บอกว่าสามีเธอใช้ไม้แขวนเสื้ออย่างเดียว
แล้วก็ใช้มือทำร้ายไม่เคยใช้อย่างอื่นที่บอกว่าเอาบุรีจี้หรืออะไรอย่างเงี้ย

เธอบอกว่าเธอก็เห็นตอนสามีทำร้ายลูก
ยอมรับว่าเสียใจกดดันเจ็บปวดสะเทือนใจ
วันที่พาลูกไปส่งโรงพยาบาลเธอเป็นคนอ้อนวอน
ขอร้องให้สามีพาลูกไปโรงพยาบาล
นี่ไงคะก็เลยโยนกันไปโยนกันมา
พ่อก็บอกว่าไม่ได้ทำแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ทำพ่อทำ
ส่วนเรื่องคดีฝั่งแม่ก็บอกว่าก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็ยินดีรับผลที่จะเกิดขึ้น
แม่เด็กบอกว่าก็ที่เป็นข่าวตอนแรกก็ปกปิดความผิดให้สามี
เพราะว่าไม่มีทางเลือกก็ต้องช่วยเหลือกันปกปิด

การทุบตีที่ว่ารุนแรงทั้งหมดเป็นพ่อเขาเป็นคนทำค่ะ
แต่หนูไม่ทราบค่ะแต่ว่า ทุกครั้งที่เขาทำ
เขาจะพยายามบอกว่าเขาทำเพื่อสอนลูกเขา
โกหกแต่ว่าไปโรงพยาบาล เอ่อ
หนูคิดว่ามันไม่ใช่เพราะว่าลูกดื้อหรือว่าเพื่อการสั่งสอนลูกอย่างเดียว
หนูคิดว่าเขาทำเพื่อกดดันหนูด้วยค่ะ
มันหลายเรื่องค่ะทั้ง เรื่องภายในครอบครัวใช่ไหมคะ
แล้วก็เรื่องเงินด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูยินดีรับผลของมันค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นหนูก็ ทำได้แค่นั้นค่ะ
ที่หนูพูดแบบนั้นหนูเป็นคนพูดเองค่ะ
หนูปกปิดความผิดให้เขาค่ะ

นี่แหละค่ะคำชี้แจงจากพ่อแม่เด็ก
คือความจริงมันก็มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแหละใช่ไหม
ก็ไม่ไม่คนใดคนหนึ่งอะ
หรือทั้งคู่ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ยังไง
แต่ตำรวจเนี่ยบอกว่าสหวิชาชีพและตำรวจได้ถามเด็กแล้ว

หลานสาวก็บอกว่าโดนพ่อทำร้าย
เอาละเป็นสิทธิ์ของพ่อเขาบอกเขาไม่ได้ทำอ่า

เมียเขาอุ้มลูกมาก็ร่องรอยเต็มไปหมดแล้ว
ส่วนเมียก็บอกพ่อทำใช่ไหม